บอกเลยว่าวุ่นกันทั้งโรงเรียนทั้งพี่กู้ภัยตำรวจ
แม้กระทั่งพระสงฆ์เขาบอกว่าวิ่งกันหอบเลยทีเดียวฮะ

เอ้านี่

วิ่งตกใจไง
ก็บอกให้ลงทำไม โอ้โห
แต่เจ้าลิงตัวนี้เขาบอกว่าเป็นลิงยักษ์เลยนะ

นั่นน่ะสิแต่ลิงมันปีนป่ายเก่งแล้วน้องใบตอง
แต่ตัวมันใหญ่ไงโอ้แล้วมันมาที่ไหนอะ
มันบุกไปที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
แถวตำบลหนองใหญ่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
คุณครูเขาก็เกรงว่าเดี๋ยวเด็กจะได้รับอันตรายนะ
เพราะลิงบางทีมันเป็นสัตว์ป่าเราไว้ใจไม่ได้
ไม่ใช่ลิงเลี้ยงเออมันไปกัดดงกัดเด็กขึ้นมาทำไงอะ
ก็เลยไปแจ้งให้พี่กู้ภัยมา
กู้ภัยมาก็ปาดเหงื่อแล้วครับ
ใช้หลายวิธีเพื่อหลอกล่อตำรวจยังมาพระก็มี
โอ้โห ดูดิเรียกได้ว่าไอ้จ๋อตัวนี้ทำเขาวุ่นกันหมดเลย
คือพยายามโยนผลไม้ให้มันกินกล้วยนั่นกล้วยนี่ผลองุ่นองุ่นนี่
น้ำเนิ้มแอปปงแอปเปิ้ลโยนไปให้มัน
ชั่วมันหมดแล้ว โอ้ มันก็ไม่ยอมหลงกลไง ไอ้ลิงตัวนี้มันฉลาดนะ
แล้วเขาคาดว่าตัวใหญ่อย่างนี้
นะสามสิบกิโลกรัมได้น่าจะตัวใหญ่ประมาณนั้นนะ
ใหญ่มาก แล้วดูดิเออ
นั่งกินผลไม้สบายใจใช่ไหม
ก็กินบางอย่างนะแล้วมันก็อยู่อย่างนั้น
เออแล้วมันไม่ยอมให้จับง่ายนะ
ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่นะประสานไปอีก
ประสานไปยังเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าผาน้ำทิพย์อำเภอหนองพอก

คือถ้าคนที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องนี้ไปตามมาเขาอาจจะจับมาได้ก็ได้
สุดท้ายมันก็ยังไม่ยอมเข้าใกล้แล้วมันก็ยังหนีรอดไปได้

แล้วมาถึงตรงนี้นะ ผมก็ยังไม่รู้อยู่ดี มันโดนจับได้หรือเปล่า

นั่นน่ะสิแต่ยังไงซะคือถ้าจับได้เนี่ยบอกแบบนี้แล้วกัน
เพื่อความสบายใจเผื่อคนที่เขารักสัตว์เป็นห่วงมัน
เขาบอกว่าจะเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
เออนะก็ให้เขากลับไปอยู่ในที่ของเขาจะดีกว่านะคะ